ตำรวจเขามีการปิดล้อมไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาคุณผู้ชม
ระหว่างปิดล้อมเขาได้ยินคนในห้องน้ำเหมือนมีการกดชะโครก
ทีนี้ตรงห้องน้ำมันจะมีช่องของกำแพงอยู่
ก็สงสัยก็หยิบโทรศัพท์มือถือลอดช่องเข้าไปถ่ายคลิปดู
เห็นคนร้ายสองคนกำลังกุลีกูจอเอายาบ้าใส่ชะโครกแล้วก็กดน้ำครับ

ลายหลักฐานฮะเอาไปชมคลิปเหตุการณ์เลยครับ
ลงมา ลงมามา

โอ้ยตำรวจเขารู้ทันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาทิ้งชะโครงชะโครก

อีกคนนึงก็ไปอยู่หน้าประตูห้องน้ำก็พังเข้าไปนะฮะ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชุดปรับรามยาเสพติดสพเมืองลำปางพร้อมกับฝ่ายปกครองทหาร
ล้อมตรวจค้นบ้านหลังนี้แหละครับในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
หลังสืบทราบว่าบ้านนี้เขามีพฤติการขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
ขณะปิดล้อมก็ได้ยินเสียงเอ๊ะคล้ายคนเทน้ำลงชักโครกก็เลยสงสัยฮะ
เพราะเอิญช่องห้องน้ำมันก็จะมีรูอยู่แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเข้าไปลอดช่องกำแพงเข้าไป
ก็เห็นสองคนนี้ครับคือนายนพรัชอายุสามสิบเอ็ดปีกับนายอนุสรอายุสามสิบเจ็ดปี
กำลังใช้ปากกัดห่อถุงยาบ้าแล้วก็เทลงในชะโครก
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทางเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป
ควบคุมตัวเอาไว้ได้พอดีครับ
จากการตรวจค้นในห้องนอนก็พบยาบ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม เม็ด
ไปพบปืนจุดสองสองสองกระบอกนะฮะปืนเป็นกระสุนปืนอีกหกนัด
แล้วก็อาวุธปืนอัดลมขนาดลูกเบอร์สองอีกหนึ่งกระบอก

ส่วนยาบ้าที่เทใส่ชะโครกเองก็แล้วก็ตกในห้องน้ำเอง
ทั้งหมดทั้งมวลเขามีการใช้อุปกรณ์ไปตักขึ้นมาชั่งได้เนี่ย สี่จุดหกเก้า กรัม
จากนี้จากการตรวจค้นยังพบผู้กระทำความผิดอีกสองคน
คือในธรรมอายุยี่สิบสี่ปีกับนางสาวมิ้นอายุยี่สิบห้าปี
พร้อมยาบ้าอีกยี่สิบสี่เมตร
ซึ่งก็สารภาพว่าเป็นเพียงผู้เสพนะฮะ
ทั้งหมดก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ เดี๋ยวดิฉันพาไปดูที่จังหวัดสงขลาค่ะนี่ค่ะ ตำรวจนี่เขาใช้ทัพพีควานหายาบ้าในโถส้วม มือเปล่านี่พันตำรวจตรีวีระหมวดเอียดค่ะสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจ อ่าครับ
ใช้ทัพพีเลยนะเนี่ย ใช่ เนี่ยแล้วมือเปล่าไม่ใส่ถุงมงถุงมือ อ๋อใช้มือล้วงลงไปด้วย ทัพพีตักข้าวเนี่ยนะ เออ

เป็นโถส้วมของบ้านหลังหนึ่งในตะมนต์กำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
นายอานนท์แสสินอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
เขาถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติดเหมือนกัน

ตำรวจเลยเอางี้มือเปล่านี่แหละล้วงลงไป

คือตำรวจเขาบอกอย่างนี้ถ้าปล่อยไว้นานไม่ได้

ก็ใช้มือเปล่าหยิบมาได้สิบเมตรคุณผู้ชม
หยิบเนี่ยของกลางมาได้สิบ

ผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ห้า จุด
ก็จับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้หกคน
ของกลางมีปืนห้ากระบอก

แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพจำนวนนึงด้วยค่ะ

พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมหาศาลคาม

คนนี้คือนางอามริสาแพงวิเศษครับ

ตำรวจจับกลุ่มลูกของตัวเอง
คือนายสุธิศักดิ์แพงวิเศษอายุยี่สิบเก้าปีอันนี้ลูกเขานะฮะ
คือก็คล้ายคนเมายาเสพติดอารวาสพังข้าวของในบ้านในร้าน
ขายของชำร้านอาหารตามสั่งเสียหายหมดเลย
ขณะที่เข้าไปตรวจสอบพบว่านายสุรศักดิ์เนี่ย
ก็ยังคงเมาก็โตเถียงกับแม่อยู่
ยืนยันว่าไม่ได้มีการเสพยา
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปตรวจสอบปัสสาวะหาสารเสพติด

สารภาพว่าเสพยามาจริงแหละนะ
จากการตรวจค้นในห้องไม่พบยาเสพติด
ไปฟังเสียงของผู้ต้องหานะครับ

ขณะที่แม่เองก็บอกว่าลูกชายเนี่ย

ขังไว้ที่โรงพักเมื่อสองวันที่ผ่านมาเอง

ก่อเหตุอารวาสทำลายข้าวของเหมือนเดิม
ไม่ไหวแล้วแม่เองก็ต้องยอมแล้วครับ
โทรไปแจ้งจำรวจให้ไปจับลูกชายของตนเอง